การทำงานหนักของทีมชาติไทยยังต้องดำเนินต่อไป
กรีนหาผู้เล่นหน้าใหม่นะครับพี่ซิโก้ก็บอกไว้แล้วนะครับ
จะพยายามดูผู้เล่นที่ฟอร์มดีสุดเช่นเดียวกัน

เขาก็กำลังจะไปเล่นในลีกของจีนครับ

มีการเล็งสองนักเตะที่ออกมาเป็นชื่อก่อน

และพุทธินันวรรณศรีของแบงคอกนะครับ
รอบ สิบสอง ทีมที่จะเล่นอีก ห้า นัดนะครับในตลอดทั้งปีนี้โดยเปียชนกก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่และผู้นั้นก็เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ครับพี่ซิโก้บอกนะครับว่ายังต้องติดตามนักเตะที่อยู่ในข่ายต่อไปอีก สองสาม เกมแล้วก็จะบอกว่าคนไหนโชว์ฟอร์มดีให้กับต้นสังกัดแล้วอยากจะหยิบมาใช้ทีมชาติครับ ส่วนเครตันซินวาดาวยิงของเมืองทองนะครับชาวบราซิลไม่มีชื่ออยู่ใน ยี่สิบสาม
อวัยมะกับทางเซโยซานโต๊ดที่ลงเล่นในช่วยเอเชียนะครับอยากให้เล่นในถ้วยนี้
ถ้วยใบนี้ก็เพราะว่าจะย้ายไปเล่นในหลีกจีนระดับหลีกวัน
ก็คาดว่าจะเป็นทีมเซี่ยงไฮเซินสินนะครับ
ซื้อขายนักเตะของลีกจีนจะปิดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ
ที่สองทีมไทยอันดับยี่สิบห้าของโลก
ซึ่งเกมนี้ไทยทำได้ดีเกินคาดนะครับ
นำก่อน หนึ่งศูนย์ จากทางโชคดีคเนเรลนาทีที่ สิบเก้า
ไทยก็เก็บเพิ่มเป็นสี่แต้มจากสองนัด
นัดสุดท้ายนะครับจะเล่นกับญี่ปุ่นเวลาสี่โมงครึ่ง
หากทีมไทยชนะจะการันตีในการเข้าชิงใคร
สนใจก็ไปเชียร์กันได้วันพรุ่งนี้นะครับ ไปดูเรื่องราวของสนามบิเซนเต้กาเดรอนของแอตเลติโกมาดริดนะครับเตรียมจะเลิกใช้ในการแข่งขันโดยจะใช้แข่งขันแมตช์อย่างเป็นทางการ
ที่ระดูการหน้าแอเลติโกมาริดจะย้ายไปใช้สนามใหม่ที่ชื่อว่า
จะถูกลื้อทิ้งหลังจากจบระดูการและจะเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะ